ช่วงนี้ติดตามประเด็นไหนดีคุณ

มีเรื่องคุณธนทรกับการถือครองหุ้นสื่อสิ่งพิมพ์
แล้วก็การตรวจสอบว่าตัวตนของคุณธนทร
เมื่อวันที่ แปด มกราคมอยู่ที่ไหน
บุรีรำกลับเข้ากรุงเทพโอนหุ้นกันวันนั้นหรือเปล่า
คือคุณในอินเตอร์เน็ตเขาก็ไปดูแบบเปรียบเทียบเวลา
ถ้าเกิดว่าออกจากบุรีรำ
มาถึงตรงด่านทางด่วนใช้เวลาเท่าไหร่

คุณศรีสุวรรณบอกขอให้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือเลย

ตรวจสอบไปถึงหมายเลขเช็คที่ให้นางสมพร

เรื่องที่สองแจกใบส้มคุณสุรพลเกียรติชายกร
ว่าที่สสเชียงใหม่เขตแปดของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ก็เมื่อวานนี้คุณสุรพลก็เข้าพบกรกต.
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งวิธีคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ

ในการส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูลในการวินิจฉัย

นายรักษาเกชาแฉฉายนะครับเลขาธิการผู้ตรวจการแผ่นดิน
เปิดเผยว่าที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดิน
มีมติยกคำร้องนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีต
สมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติ
กรณีที่ขอให้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้งมีปัญหาเลือกตั้งหลายประเด็น
และการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเป็นโมคะหรือไม่
หลังจากที่ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ประชุมและพิจารณาแล้วเห็นว่า
ตัวเลขนับคะแนนเลือกตั้งกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ที่แตกต่างกัน
การดำเนินการของกรกตยังไม่มีเหตุหรือปัญหา
ที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมได้
จึงมีมติยกคำร้องเรื่องนี้นะครับ
เรื่องแรกที่ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณา
อีกเรื่องหนึ่งที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดินยังมีมติเอกฉัน
ส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อ
ว่าขัดแย้งขัดหรือแย้งต่อกฎหมายลูกการเลือกตั้งสสมาตรา ร้อย
ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่
เรื่องนี้ถือว่าผู้ตรวจการแผ่นดินให้ความสำคัญแล้วก็มีมติที่จะส่งต่อ
ฟังเสียงของเลขาธิการผู้ตรวจการแผ่นดินหน่อยครับ ที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดิน โดยเอกฉันท์เนี่ยนะครับก็เห็นว่าการที่ มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของพรบเลือกตั้งสสเนี่ยมาออกอนุบัญญัติเพิ่มเติมและเพิ่มเติมข้อความต่างๆพวกนี้ทำให้การคำนวณนะครับ
ผลลัพธ์ของจำนวนสสบัญชีรายชื่อที่ ตามเจตนารมณ์ของมาตรา เก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะมีปัญหาก็เท่ากับว่ามาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยมีปัญหาขัดกันกับมาตรา เก้าสิบเอ็ด นะครับก็เลยมีมติว่า เห็นว่ามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยมีปัญหาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ
ก็มีมติให้ส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยต่อไป นะครับ
ก็มีการยืนยันว่าความเห็นของผู้ตรวจการแผ่นดินไม่มีผูกพันกับองค์กรอื่นนะ
แต่กรกตอาจใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาหรือจะดำเนินการอย่างไรเป็นอิสระนะครับ
มีรายงานว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ส่งคำร้อง
สูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อพักการเมือง
ให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูล
และทำให้การคำนวณสสไม่เป็นไปตามเจตจำนงของรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่แล้วนะครับ
ความเคลื่อนไหวด้านของนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
คนนี้ก็เกาะติดประเด็นของคุณธนทรถือหุ้นสื่อนะครับ
โดยเมื่อวานนี้เข้าให้ข้อมูลกับกรกตกรณียื่นคำร้องว่านายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ครองหุ้นสื่อโดยตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมในหลายประเด็น
โดยเฉพาะกรณีที่นายธนทรยืนยันว่าวันที่แปดมกราคมได้เดินทางจากบุรีรำ
เพื่อกลับมาโอนหุ้นให้มารดาที่กรุงเทพ
โดยขอให้มีการตรวจสอบพิกัดการใช้โทรศัพท์มือถือ
เพื่อใช้เป็นหลักฐานยืนยันเลยนะครับ
ช่วงเวลาดังกล่าวตกลงแล้วนายธนทรอยู่ที่ไหนของประเทศไทย

รวมถึงเรื่องของการให้ตรวจสอบเช็ค
ว่าหมายเลขหรือนัมเบอร์เช็คเวลาโอนเช็คใช่ไหม
เวลาจ่ายเช็คใช่ไหมมันจะมีหมายเลขอยู่
หมายเลขที่ทำการจ่ายเช็คมันกระโดดไปกระโดดมาผิดสังเกตหรือเปล่า

ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ดิฉันพูดถึงเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอ
เขาก็มีการลงคลิปวิดีโอไว้ช่วงบ่ายเย็นเหมือนกัน
ซึ่งคุณธนทรบอกว่าเขาออกจากที่สตึกที่บุรีรำช่วงบ่าย
แล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพมา
ทีนี้ในโลกโซเชียลเขาก็โอ้โห

ซึ่งในนั้นเขาเขียนเอาไว้ระบุเวลาเอาไว้
ช่วงผ่านด่านเก็บเงินบ่าย๒เกือบบ่าย๓
ทีนี้เขาก็มีการนับเวลาถอยหลังย้อนหลังกลับไป
ระยะทาง สี่ร้อยสอง กิโลเมตร
มันต้องใช้เวลาในการเดินทางประมาณห้าชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาที
ดังนั้นถ้าเกิดว่าบ่ายสองโมงห้าสิบ
มาถึงด่านธัญบุรีลบห้าชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาที

อันนี้คือด้วยความเร็วเจ็ดสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ถ้าเกิดขับเร็วกว่า เจ็ดสิบสาม กิโลเมตร
มันก็ไม่ต้องใช้เวลาในการขับรถถึงห้าชั่วโมงกว่า
เอาเป็นว่าต้องรอนะคุณธนทรเข้าพบกรกต.
ซึ่งคุณศรีสุวรรณก็บอกว่า
วันที่ สามสิบ เมษายน นายธนทรจะเข้ามาชี้แจงต่อกกต.
และหากกรกตมีข้อสรุปอย่างไร

คำร้องคัดค้านคำชี้แจงของนายธนทรอีก
นะฮะรอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้

ช่วงนี้ออกรายการทีวีก็บ่อย
โพสต์เฟซบุ๊กก็บ่อยนะฮะ
โพสต์ข้อความถึงกรณีที่กรกตแจ้งข้อกล่าวหานายธนทร
ว่าอาจจะเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

หลังกรกตประกาศรับสมัครผู้สมัครสอสอบัญชีบรายชื่อของพักใดแล้ว
ก็ให้ประกาศรายชื่อผู้สมัครภายในเจ็ดวัน
และหากจะมีการทักท้วงให้ยื่นภายในเจ็ดวันด้วย
เช่นเดียวกันนับจากวันที่ประกาศรายชื่อ
ซึ่งหมายถึงต้องร้องทักท้วงภายในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ไม่ปล่อยให้มันเลยเถิดจนถึงช่วงของการหาเสียง

ที่คำร้องคัดค้านคุณสมบัติตามมาตรา หกสิบ กรณีถือหุ้นสื่อของนายธนาธร
มีการยื่นเรื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
มันจึงถือว่าถือว่าเกินกำหนดเวลา
และเป็นเรื่องที่กรกตไม่อาจรับคำร้องมาพิจารณาได้
นี่คุณสมชัยเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องไทม์ไลน์ตรงนี้เหมือนกันนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักเพื่อไทยนะครับ
นายนรงรุ่งธนวงศ์หัวหน้าศูนย์ข้อมูลและสถิติกองอำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
เขายื่นคำร้องให้กรกตตรวจสอบคุณสมบัติของ
มีนบุรีคณะยาวกรุงเทพมนครพักพลังประชารัฐบ้าง
ซึ่งบอกว่าเป็นผู้ที่ได้รับคะแนนเลือกตั้งเป็นอันดับที่หนึ่ง
แต่มีการกระทำที่อาจจะขัดรัฐธรรมนุนมาตรา เก้าสิบเก้า
หลังจากเอกสารแนะนำตัวระบุชัดเจนว่าเป็นเจ้าของ
และผู้ถือหุ้นบริษัทที่จดทะเบียนประกอบกิจการหนังสือพิมพ์
และสื่อมวลชนจำนวน สองร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น
และเป็นผู้มีอำนาจในการลงนามของบริษัทดังกล่าวด้วยนะครับ
พร้อมระบุด้วยว่าพักเพื่อไทยกำลังตรวจสอบข้อมูล
ของผู้สมัครพักพลังประชารัฐอีกหลายคนนะจ๊ะ
ว่าอาจจะเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เพื่อยื่นร้องต่อกรกตตามขั้นตอนนะครับ

นายสุรพลเกียรติชายากรว่าที่สสเชียงใหม่

เมื่อวานนี้ออกมาแถลงข่าวยืนยันการถวายปัจจัย สองพัน บาท

ไม่มีวัตถุประสงค์ในการที่จะใช้ในการซื้อเสียงหรือหาเสียงแต่อย่างใดนะครับ
เมื่อวานก็เข้าพบกรกตยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยนะฮะ